สำหรับพี่จอยทีสเกิร์ตแล้วก็เพื่อน
ขอปล่อยพลังหลังคอนเสิร์ตจบกันหน่อยนะ
จะเป็นยังไงไปติดตามกันในช่วง
สงสัยยังคงอินและฟินมากกับการขึ้นคอนเสิร์ต
สำหรับพี่จอยทีสเกิร์ตก็เลยขอชวนแก๊งเพื่อน
แท็กทีมกันปล่อยพลังมวลกันอีกครั้ง
ถึงจะไม่ครบทีมกิฟต์มาจอย แต่ก็ส่งต่อ เอเนอร์จี ให้พ่อรองแบบเต็มๆ
ระหว่างรอพระบวชญาติโยมก็ขอเต้นมันก่อนสวดนะคะ

แอบแซบไปรอบๆอยู่ได้ยาวๆนะจ๊ะวันนี้
ไปค่ะไปค่ะไปไปไปอ้าว
ชื่นอกชื่นใจ
นานจะได้เห็นพ่อรองยิ้มจนตายีหัวเราะคึกคัก
แฮปปี้แรงดีขนาดนี้

ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะนะคะ